ท่านผู้ชมครับแน่นอนครับว่าเรื่องของโควิดสิบเก้า
เรื่องใหญ่ของประเทศไทยคนไทยและผู้คนทั้งโลกในช่วงเวลานี้
เราเกาะติดให้เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมครับ
ตัวเลขวันนี้เนี่ยเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้ดูไปด้วย
รายละเอียดมาว่ากันอีกทีนึงแต่วันนี้ผู้ติดเชื้อรายใหม่

พันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ผู้ที่หายเนี่ยเยอะกว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่ นะครับ ค่ะ ค่ะ
แต่ดูเรื่องของวัคซีนก่อนเพราะว่านี่เป็นความหวังหนึ่งเดียวของผู้คนทั้งโลกในช่วงเวลานี้
คือต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยทุกวันนี้ตื่นเช้ามาก็คุยกันแต่เรื่องนี้ค่ะ
มาหรือยังวัคซีนอันไหนดีวัคซีนอันไหนได้
วัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้าของไทยเนี่ยรัฐบาลตั้งเป้าว่าภายในสิ้นปีนี้นะครับ
จะฉีดให้ได้หนึ่งร้อยล้านโดส ก็คือห้าสิบล้านคน ค่ะ ใช่ค่ะ
จะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้คนในประเทศอืม
นี่เป็นภาพล่าสุดในวันนี้นะครับคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ที่เห็นมาหารือเนี่ยคือผู้แทนตัวแทนของบริษัทไฟเซอร์ ค่ะ
ไฟเซอร์ที่ผลิตวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้าอยู่เหมือนกัน ใช่ค่ะ
แล้วผู้คนบอกว่าโอ้โหอยากจะได้ฉีดไฟเซอร์เหลือเกิน คือหลายคนมองว่าไฟเซอร์เนี่ยประสิทธิภาพดีที่สุด
เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์หลายคนถึงขั้นบินไปสหรัฐอเมริกา
เพื่อที่จะไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์ ตอนนี้ที่บ้านเราที่เข้ามาเนี่ยก็คือ
นี่คือไฟเซอร์นะครับท่านผู้ชมครับนายอนุทินชาญวิรากูลนะครับ
หารือแผนการจัดหาวัคซีนไฟเซอร์ร่วมกับผู้จัดการบริษัทไฟเซอร์ประเทศไทยนะครับ
หลังการหารือในวันนี้นายอนุทินเปิดเผยข้อสรุปนะครับ
ว่าวัคซีนไฟเซอร์จะส่งมาถึงประเทศไทยในช่วงไตรมาสสามของปีนี้นะครับ
ซึ่งก็ประมาณเดือนกรกฎาคมจำนวนคือ สิบถึงยี่สิบ ล้านโดส
มีข้อตกลงร่วมกันเรียบร้อยแล้วพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวจะส่งมาได้แน่นอนประมาณช่วงนี้นะครับ
นอกจากนี้นะครับยังขอให้ไฟเซอร์เร่งยื่นเอกสารจดทะเบียน
กับสำนักงานออยของไทยให้เร็วที่สุดด้วย
ส่วนกรอบเวลาในการส่งวัคซีนน่าจะเป็นช่วงต้นเดือนกรกฎาคมได้หรือไม่
คุณอนุทินบอกว่าในแนวทางการเจรจาการทำสัญญากับบริษัทเอกชน
คงยังไม่สามารถระบุวันเวลาส่งมอบสินค้าที่ชัดเจนได้
แต่น่าจะเป็นช่วงไตรมาสสามประมาณ สิบถึงยี่สิบ ล้านโดสนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับการเจรจาก็ถือว่าราบรื่น
ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะไทยจะได้รับวัคซีนที่สั่งซื้อ
จากบริษัทที่ผลิตวัคซีนได้ในประเทศไทย
บริษัทผลิตยาเอกชนจึงลดเงื่อนไขการปรับเปลี่ยนเวลาเพื่อส่งวัคซีน
รวมไปถึงรับปากว่าจะสำรองการผลิตเตรียมพร้อมไว้ให้ด้วย
หากไทยมีความต้องการเพิ่มมากขึ้น
เรื่องของราคาว่าเราจะซื้อจากไฟเซอร์มาเนี่ยราคาเท่าไหร่
คุณอนุทินบอกว่าเรื่องนี้ไม่เป็นปัญหานะครับ
เพราะว่ารัฐบาลจัดเตรียมงบประมาณไว้อยู่แล้ว
เหตุผลหลักที่เจรจากับไฟเซอร์เพราะวัคซีนโควิดของไฟเซอร์
จะครอบคลุมไปถึงเด็กอายุสิบสองปีขึ้นไป
คือตอนนี้วัคซีนที่เรามีเนี่ยจะต้องเป็นอายุสิบแปดปีขึ้นไป
ถึงได้รับการฉีดได้คุณอนุทินบอกว่า
ถ้าได้ของไฟเซอร์มาเนี่ยสิบถึงยี่สิบล้านโดส
จะสามารถฉีดเด็กที่อายุสิบสองปีขึ้นไปได้

ไฟเซอร์บอกว่ายังไงก็ขอทำ
การซื้อขายทำสัญญากับหน่วยงานของรัฐเท่านั้นนะครับ
หากวัคซีนที่รัฐต้องการมีปริมาณมากเพียงพอแล้ว
รัฐถึงจะค่อยพิจารณาส่งต่อให้กับเอกชนในลำดับต่อไปนะครับสำหรับไฟเซอร์
เท่ากับว่าไฟเซอร์เนี่ยมีเฉพาะของรัฐบาลเท่านั้นที่จะจัดหาให้ได้
ครับ ถามคนขายในคำนี้เลยไตรมาสสามของยูแปลว่าอะไร
เขาบอกว่าไม่มีบริษัทวัคซีนอันนี้จริงเลยนะ
เคยเจอผู้แทนบริษัทวัคซีนทุกยี่ห้อที่มาพบเนี่ยนะ
ถามเลยว่าเป็นเดือนเดือนเนี่ยไม่มีใครเคยบอกว่าเป็นเดือน
ทุกคนจะบอกภายในไตรมาสภายในปีนี้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
เขาบอกว่าจนกว่าเราจะตกลงในข้ออะไรอะ
ตรงนั้นถึงจะระบุเป็นเดือนเดือนได้
ซึ่งต้องไปเจรจาถึงถึงความต้องการ
แล้วก็ความสามารถในการผลิตของเขาด้วย
เอาเป็นว่าตอนนี้สิ่งที่ดีที่สุดก็คือ

ประเทศไทยนะครับในช่วง สิบถึงยี่สิบ ล้านโดสขึ้นอยู่กับ
กรมควบคุมโรคและสถาบันวัคซีนแห่งชาติ จะเสนอเข้าไปว่าจริงๆแล้วเราต้องการเท่าไหร่
กันแน่ซึ่งเรายังมีเวลาอีกประมาณ สองสาม สัปดาห์ ในการที่จะ มาเอาตัวเลขสุดท้ายมา ทำการสั่งซื้อครับ
คุณอนุทินบอกว่านี่คงเป็นการยืนยันและลบข้อครหาของรัฐบาลไทย
คนไทยเลยเสียโอกาสหรือเปล่าเพราะไฟเซอร์เขายืนยันว่า
จะเจรจากับรัฐบาลแห่งชาติเท่านั้นค่ะนะฮะแล้ววันนี้ก็มีการเจรจากันแล้วนะครับ

วันนี้มีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
ให้สามารถฉีดในผู้ที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไปได้ด้วย

คือตอนนี้ที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อบอกว่า

จากที่ก่อนหน้านี้ข้อกำหนดคือไม่ให้ฉีดสำหรับคนที่ต่ำกว่าหกสิบนะฮะ
เดี๋ยวจะส่งเรื่องให้ออยแก้ไขกฎหมายต่อไป
แล้วก็ยังเห็นชอบอนุโลมยกเว้นค่าปรับ

เมื่อออกนอกบ้านเพื่อไม่ให้เป็นภาระค่าใช้จ่ายด้วย
คือให้ผู้ที่ หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยให้ฉีดได้นะครับ

ซีโนแวคนะครับคณะกรรมการโรคติดต่อ

ส่วนค่าปรับเนี่ยผู้ไม่สวมหน้ากากอนามัยเวลาออกนอกเคหสถาน
โทษคือปรับไม่เกินสองหมื่นใช่ไหม
ใช่ค่ะก็เป็น หกพัน หนึ่งหมื่นสองพัน แล้วก็ สองหมื่น สามระดับ
ตามความผิดที่ประชุมก็อนุมัติใหม่แล้วนะครับ
ก็คือให้ลดค่าปรับตรงนี้เพื่อไม่ให้เป็นภาระค่าใช้จ่ายแก่ประชาชนนะครับ
ทำผิดครั้งแรกหนึ่งพัน นะ อ่า
ครั้งที่สอง หนึ่งพันแต่ไม่เกินหนึ่งหมื่นนะครับ
ครั้งที่สามถ้าผิดอีกปรับหลักหมื่นแต่ไม่เกินสองหมื่นก็คือ
ลักษณะแบบนี้ลดจำนวนลงมาแต่ก็ยังโดนปรับอยู่ดีนะคะ
เพราะฉะนั้นก็บอกทุกคนเอาไว้แล้วกันว่า

ทีนี้พอไฟเซอร์เขาออกมายืนยันแล้วว่าเขาจะเจรจากับรัฐบาลเท่านั้น
นั่นเท่ากับว่าเอกชนเนี่ยไม่สามารถนำเข้าไฟเซอร์ได้เนาะ
หลายคนก็เป็นกังวลว่าแล้วตอนนี้เขาจะสามารถไปได้วัคซีนทางเลือกของค่ายไหนยังไงบ้าง
นายอนุชาบุรพชัยศรีค่ะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่า
สำหรับจากการที่ประชุมคณะทำงานพิจารณาการจัดหาวัคซีนป้องกันโควิด
แล้วก็เรื่องแนวทางในการจัดหาวัคซีนสำหรับสถานพยาบาลของรัฐ
แล้วก็วัคซีนทางเลือกสำหรับโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยนะคะ
ตั้งใจว่าจะกำหนดให้วัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยอันดับแรกเลยต้องกำหนดเป็นสินค้าควบคุมก่อน
ซึ่งสถานพยาบาลภาคเอกชนจะคัดเลือกวัคซีนทางเลือกที่มีคุณลักษณะ
ยี่ห้อที่แตกต่างจากวัคซีนที่ภาครัฐนำเข้ามา
เพื่อให้มันเป็นวัคซีนทางเลือกจริง
เพราะถ้าเกิดสมมุติว่าเอาเข้ามาเหมือนกันเอาง่าย

เอาซีโนแวคเข้ามาได้เอาแอสตราเซเนก้าเข้ามาได้

ก็เลยแนะนำว่าให้เลือกที่เป็นของค่ายอื่นไปเลยให้เป็นทางเลือกจริง

หรือไม่ก็วัคซีนอื่นที่มีการขึ้นทะเบียนต่อไปในอนาคต
และต้องเป็นวัคซีนที่ถ้าเป็นไปได้นะ
ต้องจัดส่งให้ทันภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้
เพราะว่าเราตั้งใจว่าสิ้นปีนี้จะฉีดให้ครบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของประเทศถูกไหมคะ
แล้วก็จะให้ควบคุมราคาการให้บริการฉีดวัคซีนที่เหมาะสมด้วย
ก็เป็นหน้าที่ขององค์การเพศรัชกรรมบริหารจัดการ
แล้วก็ประสานกับบริษัทผู้ผลิตตัวแทนจำหน่ายวัคซีน
ว่าจะต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้น
ถ้าหากว่าสินค้าไม่ปลอดภัยด้วยสถานพยาบาลเอกชนเองก็เหมือนกันนะคะ
ภาคเอกชนก็เหมือนกันถ้านำเข้าวัคซีนเข้ามาแล้วเนี่ย
ที่เป็นวัคซีนทางเลือกก็จะต้องรับผิดชอบในส่วนอื่นที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเหมือนกัน
ต้องชำระเงินจองวัคซีนโควิด สิบเก้า ทางเลือกล่วงหน้าให้แก่องค์การเภสัชกรรมเต็มจำนวนมูลค่าการสั่งซื้อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม
แล้วก็ทำประกันกรณีมีผลข้างเคียงเกิดขึ้นจากการฉีดวัคซีนด้วย

ถ้าเราจะดูเรื่องของการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าจนเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ในประเทศไทยเนี่ย
รัฐบาลตั้งเป้าคือ หนึ่งร้อย ล้านโดสภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ใช่ค่ะ
เหลืออีกถ้านับวันนี้นะ วันนี้เจ็ดพฤษภาคมนะครับ
จะเหลืออีกสองร้อยสามสิบเจ็ดวันสำหรับเป้าหมายหนึ่งร้อยล้านโดส
นั่นหมายถึงว่าเราต้องเร่งฉีดให้ได้เฉลี่ยเนี่ย
วันละห้าแสนหกหมื่นโดสเลยนะฮะ

ซึ่งคือมีวัคซีนแล้วเนี่ยเราต้องไปพูดถึงเรื่องการฉีดด้วยนะ

ต้องมีเจ้าหน้าที่ในการไป ฉีดให้กับประชาชนด้วย
ที่ผ่านมารัฐบาลนะครับเอามาดูเรื่องของวัคซีนที่เข้ามาก่อน
ซีโนแวคกับแอสตราเซเนกาได้แน่ๆภายในปีนี้จำนวนรวม หกสิบสาม ล้านโดส ใน หกสิบสาม ล้านโดส ค่ะ
เข้ามาแล้วห้าล็อตด้วยกันนะครับที่มาถึงไทยนะครับล่าสุดเข้ามาเมื่อวานนี้หนึ่งล้านโดส รวมตอนนี้เรามีอยู่แล้ว สามแล้ว สามล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันโดส

นี่นะฮะ เท่ากับว่าเหลือเท่าไหร่ที่ยังขาดอยู่สำหรับ แอสตราเซเนกากับซีโนแวค
ก็คือ ห้าสิบเก้าล้านสามแสนแปดหมื่นโดส
อันนี้คือจำนวนที่ยังขาดนะคะเพื่อให้ถึงเป้าที่ตั้งเอาไว้สิ้นปีนี้
แต่เราสั่งอะไรเรียบร้อยแล้วล่ะรอการเข้ามาเท่านั้นนะครับ
ก็จะทยอยมาเรื่อยๆนะครับอย่างล็อตต่อไปเนี่ยเดี๋ยว ยี่สิบสอง พฤษภาคมจะมาอีกหนึ่งล้านห้าแสนโดสเป็นซีโนแวค
มิถุนายนแอสต้าเซเนกานี่มาล็อตใหญ่เลย หกสิบเอ็ด ล้านโดส ใช่ค่ะ
นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคท่านบอกว่าตั้งแต่พฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ย
คือเดี๋ยวการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าของไทยเนี่ยการฉีดอัตราการฉีดมันจะพุ่งขึ้นแบบรวดเร็วเลย
จะเร่งด่วนกว่านี้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยจำนวนมันจำกัดด้วย
เพราะว่ามันมีเข้ามาเท่านี้เดี๋ยวพอเข้ามาล็อตใหญ่เนี่ยคือมันมีเรื่องของอายุที่เก็บไว้แล้วต้องฉีดเนี่ย
มันก็ต้องเร่งฉีดนะฮะ ทีนี้หนึ่งร้อยล้านโดสแล้วที่เหลือล่ะอีกสามสิบเจ็ดล้านโดส
นี่จะเป็นวัคซีนที่จะไปหามาเพิ่มเติมนะครับสามสิบเจ็ดล้านโดส
รัฐบาลจะหา สามสิบ ล้านโดส แล้วให้ภาคเอกชนหาเป็นวัคซีนทางเลือกอีก เจ็ด ล้านโดส
ล้านโดสที่รัฐบาลจะจัดหาวันนี้ออยเนี่ยได้คุยกันเรียบร้อยหมดแล้ว
เงื่อนไขทุกอย่างนะครับถ้าบริษัทที่จะเจรจาไม่มีปัญหาอะไรก็อนุมัติให้ได้
อย่างไฟเซอร์เนี่ยวันนี้รัฐมนตรีอนุทินก็คุย เดี๋ยวจะได้ สิบถึงยี่สิบ ล้านโดสนะครับ ใช่ค่ะ
คาดว่าไตรมาสสามหรือไตรมาสสี่เนี่ยเดี๋ยวทยอยมานะครับเจ็ดล้านโดส
ภาคเอกชนโดยโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยตอนนี้เท่าที่ปรากฏออกมาอย่างเช่น
ก็รอถ้าออยอนุมัติก็จะสามารถดำเนินการต่อไปได้
คาดว่าสักประมาณต้นเดือนพฤษภาคมนี้ก็น่าจะเรียบร้อยนะครับ
มีโรงพยาบาลเอกชน อย่างโรงพยาบาลก่อนหน้านี้ที่มีข่าวก็บอกว่าจะได้อีกสักหนึ่งล้านโดส
ก็จะได้มานะฮะตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูความชัดเจนกันอีกทีนึง
แต่ ทางนายแพทย์เฉลิมหานพาณิชย์นายกสมาคมโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยบอกว่าโรงพยาบาลเอกชนคุยกันเรียบร้อยหมดแล้ว

ทุกโรงพยาบาลนะฮะไม่ว่าใครจะมีของบริษัทไหนยี่ห้อไหนเข้ามาก็แล้วแต่
หลายคนอยากรู้ว่ามันโอ้โหมันจะแพงมันจะพุ่งยังไงไหม
ซึ่งแน่นอนว่ามันจะคนละยี่ห้อกับที่รัฐบาลเขาจัดหามาอยู่แล้ว

แต่รวมแล้วเนี่ยทั้งสองเข็มบวกค่าบริการของโรงพยาบาลบวกค่าประกันวัคซีนด้วยเนี่ย
น่าจะ สามพัน กว่าบาทต่อคน อันนี้ย้ำว่าทุกโรงพยาบาลเอกชนที่มีวัคซีนทางเลือก
จะเป็นราคานี้ทุกโรงพยาบาลเลยนะคะ จะเป็นราคาประมาณนี้นะครับ
สรุปนะครับณวันนี้เจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เรายังขาดถ้าเป็นวัคซีนทางเลือกนะอีกประมาณสิบสองล้านโดส
ยังรอวัคซีนที่รัฐบาลทำสัญญาไว้แต่ไม่ได้เข้ามารวมแล้วเนี่ย
เอาเป็นว่าสรุปรวมกันแล้วกัน ตอนนี้วัคซีนโควิดสิบเก้าที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย
ถึงเรียบร้อยแล้วรอฉีดอย่างเดียวเนี่ยสามล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันโดส
ที่ยังรอให้ครบหนึ่งร้อยล้านโดส ที่จะเข้ามากันเป็นระยะระยะก็คือ
เก้าสิบหกล้านสามแสนแปดหมื่นโดส ทยอยทยอยมาล็อตใหญ่พฤษภาคมเนี่ยมา ค่ะ